มาดูเรื่องนี้หน่อยนายกรัฐมนตรีค่ะ
คือพูดทีไรก็เป็นประเด็นต้องยอมรับว่าเป็นเบอร์หนึ่งของฝ่ายบริหาร
สะกิดนิดเดียวโอ้โหคนไทยทั้งประเทศลุกฮือเลยนะคะ
เมื่อวานนี้เอาเมื่อวานซืนก่อนเมื่อวานซืนนายกบอกว่าขอโทษ
ที่ ห้าพัน บาทเนี่ยยังแจกไม่ได้ทั่วแล้วอาจจะแจกได้เพียงแค่หนึ่งเดือน
หลังจากนั้นโฆษกของกระทรวงการคลังดรนรมนภินโยสินวัฒน์ก็ออกมา
ลักษณะคือขยายความที่นายกพูดเนี่ยไม่ได้แปลว่า ห้าพัน ได้เดือนเดียว
ได้เดือนเดียวก่อนแต่อีกเดือนที่สองเดือนที่สามเนี่ย
จะต้องรอเรื่องของพรกรเงินกู้พรบโยกงบต่างนะคะ
เมื่อวานนี้นายกออกมานี่ค่ะพูดเลยนักข่าวถามค่ะ
คุณสิริวัณรักษัตริย์นักข่าวไทยรัฐทีวีถาม
นายกบอกว่าขอบคุณขอโทษที่ทำให้ทุกคนไม่มั่นใจ
มั่นใจผมนะครับผมทำมาตลอดมั่นใจผมมั่นใจกระทรวงการคลัง
นายกบอกแบบนี้อยากให้ฟังเสียงชัดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณขอโทษที่ทำให้ทุกคนไม่มั่นใจ
มั่นใจนะครับมั่นใจผมมาตลอดเวลาที่ผ่านมา
แล้วมั่นใจกระทรวงคลังมั่นใจบุคลากรของผม
ทุกคนพยายามทำอย่างเต็มที่นะ

ทันใจบ้างไม่ทันใจบ้างก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะ
แต่มันเป็นมาตรการที่ต้องระมัดระวังที่สุด
เพราะเป็นการใช้เงินของภาครัฐนะ

ผมก็ไม่อยากให้มันเกิดปัญหาเกิดขึ้นในระยะหลัง
ผมทราบดีว่าทุกคนเดือดร้อนและเดือดร้อนเวลาเดียวกันด้วย
แต่ทั้งนี้นั้นก็ต้องทยอยดำเนินการยืนยัน สามเดือนโอเคไหม
คุณผู้ชมสบายใจบ้างหรือยังคะสบายใจขึ้นบ้างหรือยัง
ฟังคำยืนยันจากปากนายกรัฐมนตรี
คนที่เข้าเกณฑ์จะได้รับเงิน ห้าพัน บาท
ท่านจะได้รับสามเดือนอย่างแน่นอน
เดือนแรกได้รับไปแล้วส่วนเดือนสองเดือนสามได้รับเมื่อไหร่

เพราะนายกรัฐมนตรีบอกว่าต้องไปรอพรบโอนเงินโยกเงินจากกระทรวงต่างๆ

ทีนี้ฝ่ายค้านเขาก็บอกว่าเสนอแบบนี้ดีไหม

สภาพผู้แทนราษดรจะได้เอาเรื่องเข้าที่ประชุมเร็ว
ไม่ต้องไปรอ สิบสอง พฤษภากว่าจะได้เปิดประชุม

ตอนนั้นเนี่ยกว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้ไปแล้วนะคะ
ทีนี้พาไปดูแม่คุณธนทรแม่คุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจค่ะ

เมื่อวานนี้บอกว่านี่ลงพื้นที่เลยไม่ต้องรอจ้า
งอหอบเงินสดคุณหนึ่งล้านบาท
ใส่ถุงแบ่งเป็นถุงถุงถุงละสองพันบาท
พร้อมกับข้าวสารหน้ากากอนามัย
แจกให้ชาวบ้านกว่าห้าร้อยครัวเรือน
คนพื้นที่อื่นบอกว่าอิจฉาคนพื้นที่นี้จังเลยอะ

รับไปก่อนเลย สองพัน บาทนะคะ
แล้วดูนี่ท่าทางลักษณะของคุณแม่คุณธนทร
คือแบบตั้งใจดีที่จะไปช่วยอะค่ะ
แล้วจุดนี้ที่ไปคือบริเวณหลังชุมชน
หนามแดงหมู่ที่สามตะบนบางแก้วอำเภอบางพลีสมุทรปราการนะคะ
แล้วจะบอกว่าได้ใจคนในชุมชนไปเต็มเลยค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งท่านค่ะอดีตนายกรัฐมนตรี
ดรทักษิณชินวัฒน์นะคะก็ทำเหมือนกัน
อยู่ต่างแดนแต่ก็เป็นห่วงพี่น้องชาวไทยนะคะ
อบเงินช่วยเหลือจำนวนหนึ่งผ่านสอสอพักเพื่อไทย
ไปจัดหาซื้อแอลกอฮอลแจกให้กับประชาชน
โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสานที่ขาดแคลน
ซึ่งทยอยแจกไปแล้ว สาม จังหวัด จังหวัดละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ขวดค่ะ